จากจะไปไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ
ไปขอโชคลาภเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้นำเสนอกันไปว่ามีประชาชนที่ไปขอโชคขอลาบที่คำชโนธ
แล้วก็ถูกรางวัลกลับมาหลายต่อหลายราย
ใช่ ค่ะ ก็เลย ทำให้ประชาชนเนี่ยเนืองแน่นมากขึ้นนะคะ
แต่อย่างที่บอกค่ะน่าปลื้มใจที่ในงวดนี้ในครั้งนี้เนี่ย
ประชาชนให้ความร่วมมือในการไม่นำแป้งไปโรยไม่จุดทูบจุดเทียน
หรือว่าถ้าเอาพานบายสีไปไหว้แล้วก็นำกลับไปด้วย
คือต้องบอกว่ากลายเป็นสถานที่ยอดฮิต
นอกจากจะไปท่องเที่ยวก็ยังไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้วยนะคะ
ถือว่าคำชโนธเป็นอันดับต้นเลยนะ
เพราะในงวดที่ผ่านมารายการของเราได้นำเสนอมาตลอดเลย
แล้วชาวบ้านเนี่ยก็ติดต่อถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
เรื่องของเลขเด็ดเลขโดนเรื่องของอะไรแบบนี้
และจริงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเนี่ย

ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งสถานที่
ไปทำความรู้จักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวไทย
จะเป็นอย่างไรให้ความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องอะไร
ติดตามได้จากรายงานค่ะ

อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ
ซึ่งผมจะพาทุกคนนั้นมาทำความรู้จักกับเจ้าปู่มเหศักดิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวภูไทยกระป๋อง
ส่วนเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้น

อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันมงคลของชาวภูไทยกระป๋อง
อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร
ผมและทีมงานจึงถือโอกาสพาทุกคนมารู้จัก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอวาริชภูมิ

ที่ชาวภูไทยให้ความเคารพและศรัทธามาอย่างยาวนาน

ก็มากราบขอพรให้เจ้าปู่มเหศักดิ์ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆกันอยู่เสมอ
อย่างเช่นสาวกลุ่มนี้ก็มาบนบานสารเก่า
ขอให้เจ้าปู่มเหศักดิ์ช่วยเหลือในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
แต่ไม่รู้ว่าแอบมาขอให้หนุ่มๆชอบด้วยหรือเปล่านะครับ
ถ้าคุณจะมาขอว่า
โอ้ยอย่าให้ลูกติดทหารเด้อช่วยลูกหน่อยเด้อน่ะ
มันจะไม่ได้เลยคุณคนนั้นติดทันที
แม้แต่คุณนะจะผ่าตัดหรืออะไรมาก็ช่างเพื่อน
อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เลยค่ะ

ก็มาขอตรงนี้เป็นลูกหลานบ้านติด

มันนับถือจริงมันก็คิดว่าเออน่าจะช่วยได้
อะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นคนที่นับถือมากจริง
ทีนี้หล่อนใส่ชุดไทยเลยค่ะเดินเข้าไป
รุ่นเดียวกันด้วยซ้ำเดินเข้าไป
ไปจับติดเลยค่ะทบสองค่ะ

จากคำบอกเล่าของชาวภูไทย
ในสมัยอดีตที่มีการอพยพมาจากเมืองเซกอง
ประเทศสปปลาวถิ่นฐานเดิมของชาวภูไทย
ขณะที่กำลังอบพยพผู้คน
ได้เกิดเหตุเพศภัยระหว่างทางไฟป่าลุกลามเป็นวงกว้าง
กลุ่มของชาวภูไทยได้เข้าไปอยู่ในวงล้อมของไฟป่า

จึงร้องเรียกขอชีวิตจากเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าให้รอดชีวิตจากเหตุเพศภัยครั้งนั้น
ปฏิหารก็เกิดขึ้นอยู่ไฟป่าก็ดับลง
ชาวภูไทยจึงอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ
ช่วยเหลือพวกเขาในครั้งนั้นเดินทางมาด้วย
เพื่อให้ปกป้องคุ้มครองรักษาลูกหลานชาวภูไทย
จนในที่สุดชาวภูไทยได้มาตั้งลกลากอยู่ที่บ้านหนองหอย
หรือที่เรียกว่าวาริชภูมิในปัจจุบันนี้ครับ

ครั้งแรกก็มากลางทางแล้วไฟช่วงระหว่าง
ภูทรายไหลแล้งมาเมืองกระป๋องนี่แหละครับ
ช่วงนั้นช่วงอพยพไฟป่าล้อมขบวน
หาทางออกไม่ได้เก้งกวาง
ไฟไล่ถูกเผาตายอะไรก็เยอะแยะ
เราก็แยกจากพ่อแม่ก็ สองพัน คนประมาณ สองพัน คน
เราไม่มีที่พึ่งแล้วก็ขอบนเจ้าปู่
ขอให้เจ้าปู่ช่วย เราก็พ้นภัย
ทีนี้ก็ พอพ้นภัยแล้วเราตั้งค่ายตั้งที่พักลง
เราก็ได้เก้งกวางที่ตาย
หนีไฟไม่ทันมาทำสำหรับอาหารเลี้ยงเจ้าปู่
ที่ทุกวันนี้เขาเลี้ยงเป็นตัว
นะครับ ครับเลี้ยงเป็นตัว
ตั้งแต่นั้นมามาอยู่เมืองกระป๋องก็เคารพนับถือมาตลอดครับ
ปัจจุบันมีการตั้งศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์
เพื่อให้ลูกหลานชาวภูไทย
ได้มากราบไหว้สการะบูชา
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านที่นี่
เจ้าปู่มเหศักดิ์จะช่วยเหลือในทุกเรื่อง

หลายคนที่มาบนบานสารกล่าว
ส่วนใหญ่จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ใจต้องการ

ก็เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
และในวันที่ หก เมษายนของทุกปี
จะมีการบวงสวงเจ้าปู่มเหศักดิ์
ซึ่งเป็นประเพณีสืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน
ใครที่สนใจก็สามารถมาร่วมงานได้
เพราะปีนี้จะมีการจัดงานภูไทยโลก
ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก เมษายนนี้
ไม่มีใครบอกได้ว่าเจ้าปู่มเหศักดิ์คือใคร
ตามตำนานที่เล่าขานสืบทอดต่อกันมา
เจ้าปู่มเหศักดิ์คือลูกเทวดา
ที่ชาวภูไทยให้ความเคารพนับถือ
และกราบไหว้บูชาสืบทอดต่อกันมา
จนถึงปัจจุบันนี้ครับ เศรษฐาโสรินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ